ที่สุรินครับที่เราให้ดูภาพนี่ข้างหลังเนี่ย

แล้วก็ไปซิ่งชนมอเตอร์ไซค์ของน้องที่ขี่กันมา

แล้วยังไปชนอีกคันหนึ่งอีกเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
โอ้โห ชนทั้งสองฝั่งสองเลนเลยอะ ชนซ้ายขวาเลยอะ
กระบะล้ำมาเลนของน้องเขานะเนี่ยแล้วก็กวาดไปหมดเลยครับ
เมื่อกี้รถอะไรนะพ่วงข้างนี่ลงข้างทางมาแล้วใช่ไหม

นี่ห้าโมงเย็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเก้ามิถุนายนครับ
เป็นริมถนนสายบ้านโคกยาวบ้านสาแก้ว
ที่อำเภอพนมดงรักที่สุรินทร์
มอเตอร์ไซค์ของสองพี่น้องเนี่ยก็โดนชนเข้าไปเต็มเลยนะ
แต่ว่าไอ้จังหวะชนกิ่งไม้มันบังพอดีคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น ค่ะ
จากนั้นคนขับอาจจะตกใจละมั้งก็เลยหักกลับไปเลนตัวเองนะ
แล้วไปชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ตก ข้างทางไปเนี่ยจังหวะ นี้เลย เนี่ยเนี่ย จังหวะเนี้ยเห็นชัดนะ
เด็กทั้งสองเนี่ย ที่มาในมอเตอร์ไซค์เลนซ้ายเนี่ยนะเสียชีวิตครับ
คนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดปีชื่อน้องแตงกวา

คือน้องทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะขี่ไปหาคุณตาที่ปลายนาครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ก็โดนชนไปเหมือนกันเนี่ย
บาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะขนาดโดนชนตกข้างทางไปเนี่ยค่ะ
หลังเกิดเหตุไม่นานครับตำรวจตามไปจับกลุ่มคนขับกระบะได้ที่บ้านพัก

ก็ตอนแรกดอมบอกว่าขับมาเขาก็เมาแปลว่าชนก็เมาแล้วก็ยังไปกินเหล้าต่ออีก

ทีมข่าวไปที่งานศพของสองพี่น้องซึ่งเป็นเหยื่อกระบะเนี่ยฮะ
โอ้โหโศกเศร้าเลยครับเพราะว่า ก็ตั้งสวดศพในบ้านนะครับ
บรรยากาศก็มีคุณแม่ของน้องทั้งสองคนคุณแม่วันนาครับ

โอ้ยแม่ เสียทีเดียวเสีย

คุณแม่วันนาก็กอดรูปถ่ายของลูกชายลูกสาวเนี่ย

ห่มร้องไห้ไม่นึกว่าจะจากไปพร้อมกันแบบนี้ครับ

ก็ยังเหลือน้องคนสุดท้องนะสองขวบ

ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวแล้วของคุณแม่
ส่วนคุณตาของเด็กชื่อตาปลวย
บอกว่าเสียใจมากเลยนะอย่างที่บอกคือน้องทั้งสองคนกำลังจะไปหาคุณตาไง

คุณตาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตารีบมาดูหลานเลย
กอดร่างของน้องทั้งสอง อยู่ข้างทางอืม
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคุณตาบอกทั้งคู่เนี่ยเด็กเป็นเด็กน่ารัก
นี่ไงโอ๊ยน่า เวทนา นี่ฮะ โอ้โห
อย่างน้องตังเนี่ย น้องตังคนพี่เนี่ยนะเลิกเรียนมาจะมาช่วยตาทำงานอยู่เสมอเลย
วันเกิดเหตุแถวบ้านเนี่ยมีร้านปลาหมึกย่างมาเปิดใหม่

ตาก็เอาเงินให้หลาน๑๒๐บาทไปซื้อมากิน
ใครจะไปนึกล่ะว่าไม่ได้เจอหลานอีกแล้ว
ไปมาเห็นไอ้หลานผมอยู่ข้าง ผม เสียใจมาก เสียใจนะโอ้ยลูกโอ้ยชนแล้ว ทำไมไม่
ไม่ดูหลานผมว่าเจ็บหนักแค่ไหนก็ให้ดูด้วยทำไมมันหนีไป
มาดูทางคดีความครับตำรวจสภพนมดงรักยังไม่แจ้งข้อหากับคนขับครับ
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในเลือด

จึงจะดำเนินการได้ต่อไปครับ
เอาล่ะเรื่องของความสูญเสียวางเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
แต่เรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์
โอเคล่ะตามต่างจังหวัด
บางทีเด็กสิบขวบสิบกว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันแล้ว

แต่ท่านต้องคิดแล้วนะถ้าดูข่าวแบบนี้นะ ครับ ค่ะ
ว่าจะต้องบริหารจัดการกับลูกท่านยังไง
ผมคงไม่ไปบอกว่าเฮ้ยอย่าให้ลูกท่านขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ
เพราะว่าวิถีแถวนั้นอาจจะเป็นแบบนั้น
ยังไงฝากดูด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมอย่าลืมหมวกกันน็อกด้วย